บอลไทยครับโตต้าไทยลีกเมืองทองก็กลับขึ้นมาเป็น
จ่าฝูงอีกครั้งหลังจากที่โชว์ผลงานยอดเยี่ยมด้วยการชนะสุพรรณบุรีขาดรอยครับ
ครับ
การแข่งขันคู่นี้นะครับนัดที่สิบเอ็ดเมืองทองที่โดนบุรีรัมแซงเป็น
ครึ่งแรกในศูนย์ศูนย์แต่ว่าครึ่งหลัง

ชัดเจนนะครับลูกถนัดของเขา

ชนะทิพย์บวกสกอร์สอง

แซง บุรีรัมย์ที่มี ยี่สิบเจ็ด คะแนนหัวตารางชนะกันหมด เลยครับ
กลับมาเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิมส่วนสุพรรณ

ของไทยลีกที่หนึ่งร้อยหนึ่งประตูครับ

เปิดบ้านเจอกับบางกอกกราสอันดับสี่
หลุดเข้ามาจังหวะนี้ครับเจ้าบ้านเชียงราย

นาทีหกสิบสอง วันเดอร์หลุยนะครับตอกส้นให้กับฟิลิเป้อาเซเวโด
และก่อนหมดเวลา๖นาทีนะครับ
ศิวากรเตียตระกูลปั่นฟรีคลิกงามหยดเลยครับ
เชียงรายชนะบางกอกกลาสเก็บเพิ่มยี่สิบห้าคะแนน
ตามหลังเมืองทองจ่าฝูงสามแต้มเท่าเดิม